เหตุการณ์นี้สลดใจจริงครับ
เยาวชนชายอายุสิบหกปีเอามีดจี้แม่บังเกิดเกล้าแม่เอามาสี่ร้อย
จะเอาไปจ่ายค่ากัญชาครับ

ไม่ต้อง
เฉย
คนเดียวเลย เป็นเพราะมึงอะแน่
เสื้อสีแดงกึ่งอารวาสกึ่งคลั่งคนนี้

คือไปอารวาสแม่บังเกิดกล้าวบอกบังคับขอเงินแม่แม่เอามาสี่ร้อย
จะเอาไปอะไรลูกไปจ่ายค่ากัญชา
ดุก่อสร้างขาเข้าสัตหีบหมู่สามตะบนสัตหีบอำเภออำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีฮะ พอตำรวจสภ.สัตหีบได้รับแจ้งว่ามีการทำ
ร่างกายก็ส่งตำรวจสายตรวจไปนะครับ ไปเข้าไปคุยไปเกลี้ยกล่อม
แต่เยาวชนอายุสิบหกโวยวายฮะไม่ยอม ร้องไห้โทษแม่ที่ทำให้เป็นเรื่อง
สอบถามได้ความว่าเขาไม่ได้จะทำร้ายแม่ไปเขย่าตัวเฉยเพื่อจะขอเงินแม่
จะเอาไปจ่ายค่ากัญชาที่ติดเขาไว้ไม่อย่างนั้นเขาจะกระทืบผมอะ
ปลูกเองหรือซื้อมา หืม ซื้อมาครับ ซื้อมาเท่าไหร่
สี่ร้อย สี่ร้อยติดเขาไว้ใช่ไหมถึงจะมาเอาเงินใช่ไหม
ขอแม่เอาขอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปใช้ให้เอาไหมแล้วจบไหมอย่าทำร้ายแม่เอา
แม่เฉยอะ ให้ผมเดินรถชนตายเลยก็ได้เนี่ยฟ้าผ่าตายเลย

เธอก็เลยบอกเธอเอามาคืนจะให้สี่ร้อย
แต่แม่มีแค่ร้อยเดียวนะตอนนี้ ถามว่าหนูจะเอาไหมแม่มีแค่นี้
ที่โรงพักนะครับก็ว่ากล่าวตักเตือนไป

อารมณ์สงบแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้าน
มีความคืบหน้ามาจากการสอบสวนครับ
ตำรวจพบว่าเด็กเนี่ยมีประวัติเคยลักทรัพย์ครับ

คนที่ค้ากัญชาให้กับเยาวชนอายุต่ำกว่า
ปีเพราะอันนี้ผิดกฎหมายฮะ อันนี้ผิดกฎหมายครับ
ส่วนตัวเด็กก็ไม่ได้ดำเนินคดีนะ
แต่ให้ไปอยู่ในการดูแลของหน่วยงานบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชนบุรี
ขัดกล่าวซะอบรมซะบ่มนิสัยซะ

ซึ่งหากเด็กดื้อหรือสร้างปัญหาตำรวจก็จะไปให้ความช่วยเหลือต่อไปครับ